เดี๋ยวมาดูคู่หวานรุ่นใหญ่อย่างอ้ำอธิชาติแล้วก็นัทมีเรียกันบ้าง
อย่างที่รู้กันดีคุณผู้ชมคู่นี้เนี่ยเขาขยันฟิตหุ่นออกกำลังกายกัน
เดี๋ยวพาไปดูอีกคลิปหนึ่งตอนนี้นะคะจากสามีเนี่ยกลายเป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายไปแล้วด้วย

เห็นแค่คนเดียวเห็นคุณนัทคนเดียวแต่ว่า
ที่รอดมาเนี่ยเทรนเนอร์อ้ำ เห็นตัวอย่างในภาพอย่างนี้ก็ต้องบอกว่าไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่
เพราะว่าคู่นี้เนี่ยเขาแท็กทีมกันออกกำลังกายปั้นหุ่นเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ
ไปดูหลักฐานกันจ้ะ อุปกรณ์กีฬาเป็นยังไง

โอ๊ยเป็นทุกอย่างเป็นทั้ง สามีเป็น เทรนเนอร์ อ๋อนี่ไง นี่ไงนี่ไง

เป็นอุปกรณ์กีฬาไปด้วย
ได้คุณอ้ำไปนี่ได้ครบทุกอย่างเลยนะคะคุณนัทค่ะต้องบอกแบบนี้
เห็นแบบนี้นอกจากแฟนคลับจะคอมเมนต์ว่าเป็นครอบครัวนักกีฬาแล้ว
บางข้อความเขาก็บอกว่าคู่นี้เนี่ยกลายเป็นสามีภรรยาจอมบ้าพลังไปแล้ว
นี่ถ้าไม่ติดว่ามีงานละครดิฉันว่าอีกหน่อยเราจะได้เห็นเทรนเนอร์หล่อ
ระดับพระเอกมาประดับวงการแล้วล่ะ

ต้องยกให้เป็นคู่ผู้จัดสุดฟิตไหม?
เออ ฟิตแล้วก็เฟิร์มไปพร้อมๆกันนะคะแล้วก็หาตังค์ไปพร้อมๆกันด้วย
คุณอุปกรณ์กีฬาแบบนี้ซื้อได้ที่ไหนคะ
ซื้อไม่ได้ค่ะอยู่ที่ดวงล้วน

อยากได้เหรอ ยากนิดนึง